ความคืบหน้าอีกคดีหนึ่งนะครับก็คือคดี
รอปภที่สมุทรปราการนะครับที่ถูกฆ่าแล้วก็เอาศพยัดใส่กระสอบทิ้งไว้นะครับ
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาก็คือนายสมชายแก้วอ่อนอายุหกสิบหกปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการ
ก็ตามที่คาดหมายกันตั้งแต่แรกนะครับ
นายสมชายเป็นผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นหรือทำลายศพหรือส่วนของศพ
เพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตาย
จากการก่อคดีฆ่านายถาวรเขจรสายอายุห้าสิบสามปีที่เป็นเพื่อนรอปภด้วยกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ตำรวจก็สืบทราบว่านายสมชายหลบไปหนีกบดานอยู่ที่บ้านญาติ
ไปอยู่ที่บ้านญาติในอำเภอสว่างวีรวงจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ก็นำกำลังไปปิดล้อมแล้วก็จับกลุ่มไว้ได้เมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ
เรื่องต้นนายสมชายสารภาพว่าลงมือฆ่านายถาวรจริงนะฮะ
โดยใช้ปืน ปืนยิงไปสองนัดนะครับที่ศีรษะกับหน้าอก
ปืนที่ใช้เป็นปืนปากกาขนาดจุดสองสองซื้อมาจากวัยรุ่นราคา หนึ่งพัน บาท
สาเหตุก็เพราะโกรธแค้นที่นายถาวรชอบนำเรื่องที่เขาชอบดื่มสุรา
ขณะปฏิบัติงานไปฟ้องหัวหน้ารอปภเป็นประจำ
คือดื่มเมื่อไหร่ฟ้องเมื่อนั้นก็เลยโกรธเขา
ล่าสุดตำรวจก็อยู่ระหว่างการนำตัวนายสมชายจากอุบลรัชธานี
มาดำเนินคดีในท้องที่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสองตุลาคมครับ
นายสมชายก่อเหตุฆ่านายถาวรแล้วก็เอาศพยัดใส่กระสอบ
เอาไปทิ้งที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียย่อยสำโรงเหนือ
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
ซ่อนตัวอยู่ที่บ้านญาติที่อุบลรัชธานี
คือความจริงตั้งใจจะหนีต่อข้ามไปยังลาว
แต่ตำรวจเขาก็ตามได้แล้วก็ไปจับไว้ได้นะครับ